สวัสดีครับผมใช่วันนี้ก็พารากอนครบรอบ สิบสี่ ปีนะ
ก็ยินดีมากดีใจที่แบบเขาเชิญผมกับหลานมามากๆ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆอะเธอดีใจขอบคุณทุกคนไหม

หลายวันมาก แต่ว่าเมื่อวาน

ภูเก็ต แล้วลงทั้งน้ำลงทั้งแบบตากแดดทั้งวันจริงๆ แล้วเมื่อเช้าแล้วก็แบบถ่ายงานหนึ่ง ค่ะ

แต่ว่าก็แบบน้องน้องเก่งอะเราก็ดูแล้วว่าแบบจริง ๆ ก็
เฮ้ยจริงๆวันนี้ผมยกยกเลิกงานตอนเช้าที่แบบมันเป็นงานรีวิวอะไรพวกเนี้ย
แต่ว่าเขาก็แบบว่าเราก็ทำกันเต็มที่ที่สุด
แสดงว่ากระทบงานเหมือนกันน้อง ป่วยจริงๆ

เพราะว่าผมไม่ได้แคร์เรื่องนั้นจริง
เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าผมมาเคลียร์งานของผมก็แทบไม่ทันเลย
ถ่ายหนังด้วยอะไรอย่างนี้ครับใช่พรุ่งนี้ก็ถ่ายหนังแต่เช้าเลย
แบบนี้ต้องรับงานให้น้องน้อยลงไหมคะ
จริงแบบต้องบอกว่าบางงานเนี่ยคือเป็นงานเราคนเดียวนั่นแหละ
แต่แบบน้องก็อยากไปด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราน้องไปแล้วก็ได้แบ่งเงินกันนะ
มันมีความสุขอะไรเงี้ยมันมันดีอะใช่แล้วก็แบบอยากเอาเข้าไป
แล้วเขาก็สนุกเหมือนเมื่อวานเนี่ยก็แบบ ซนเรื่องหนึ่งครั้งหน้าที่จริงจังก็คือต้องแบบไม่
ไม่ให้เล่นน้ำไม่ให้แบบไม่ให้เล่นอะไรเยอะเกินแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานคึกมากใช่ไหมไม่ยอมขึ้น แล้วไปอาบน้ำช้างไม่ยอมขึ้น
ผมก็ต้องลงไปด้วยผมแบบโอ้โหเหนื่อยมาก
น้องเขามีบ่นไหมคะว่าแบบว่าเหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้
ไม่มีบ่นหรอกมีแต่ว่าหลับแล้วไม่ตื่น ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีบ่นไม่มีบ่นเก่งเก่งเก่ง เห็นว่าจะเริ่มรี
ตอนนี้ก็คือต้องต้องบอกจริง ๆ เลยว่าแบบเหมือนที่จะย้ำว่างานที่ถ้าเห็นยังรีวิวอะคืองานค้าง
แต่ตอนนี้ผมแบบผมไม่รับงานแล้วจริงๆใช่แบบทุกงานเลยนะ
ผมเคลียร์เคลียร์งานไม่ทันบวกกับแบบ ผมรู้สึกว่าผมทำรีวิวแล้วมันมันมันแย่ลงเรื่อยๆ
มันไม่ได้แบบมันเริ่มแบบไม่ได้มีคนดูเยอะไม่ได้อะไรเงี้ยผมสงสารลูกค้าใช่ใช่ใช่ มันเหลือเยอะไหมที่
ไม่เสร็จอะ จริง ๆ เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากเลย ผมก็ที่ไอจีก็ขึ้นแล้วว่าแบบผมไม่ไม่
ไม่ทำงานแล้วนะตอนนี้ใช่ เสียดายผมผมบอกเลยว่าผมเสียดายเงินรีวิวมาก ไม่เสียดายเงินเหรอครับ
แต่ว่าผมอะไปถ่ายหนังผมไปถ่ายหนัง
ชนกันหลายเรื่องแล้วหนังแบบคิวคือชนกันแบบไม่มีเวลาเลยจริงๆ

เช้าเลิกกลางคืนแล้วก็ไปถ่ายอีกเรื่องเลิกเช้าแล้ว
คนนี้ผมไม่ได้นอนเลยเดือนนี้

รอว่างแล้วก็จะมารับงานรีวิวครับผม

แต่อาแน็กบอกไม่รับแล้ว

อยากซื้อของเล่น ใช่แต่ก็
ต้องทำใจเพราะว่าผมแบบไม่ไม่ไม่ได้รับรีวิวให้เขาแล้วด้วยอะไร
เพราะว่ามันคิดยาก
วกกับแบบผมคิดเองทุกอย่างมันก็เหนื่อยอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเขาแบบเห็นผมถ่ายรีวิวอย่างเงี้ย

แล้วหลังๆเริ่มอยากเล่นบทเป็นคนแก่แล้ว

เริ่มพูดเยอะเริ่มขอพูดเยอะก็

โอ้ไม่ถึงเลยเงินผมอะไม่ได้เยอะไม่ได้ได้
คือเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินแต่ซีเรียสเรื่องคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย เราซีเรียสเรื่องคุณภาพมากใช่
เพราะถ้าทำไปแล้วแบบลูกค้าไม่

บางอันเขาก็ happy แต่ว่าถ้าแบบเราดูยอดขายเขาอะ
มันช่วยขายมากไม่ได้เราจะเสียใจมากแล้วก็แบบไม่ไม่อยาก

อะไรนะ
ถูกติงอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
มีไหมมีครับบางอันแต่ว่าผมเป็นคนที่ถ้าลูกค้าไม่เชื่อใจมากผมก็ขอยกเลิกเลย
เขายกเลิกทันทีเลยนะ ถ้าลูกค้าแบบขอเปลี่ยนเยอะ ขอแก้
หรือแบบไม่ให้ตามใจเราจริงเราก็แบบไม่โอเค
แต่แบบผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ที่จ้างผมมากๆใช่ ขอบคุณ โอเคเนาะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับหนึ่งสองครับผมหนึ่งสองสามอีกทีหนึงอีกทีหนึง ครับผมหนึ่งสองสามครับนัดเอ